ต้องขอแสดงความเสียใจกับโย่งอนุสรหรือว่าโย่งอาร์มแชร์นะคะ
ที่ได้สูญเสียคุณพ่อไปเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
สำหรับพันเอกพิเศษสุรชัยมณีเทศ
ซึ่งวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
พันเอกพิเศษสุรชัยได้เสียชีวิตจากอาการปอดติดเชื้อ

หลังจากที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลจุลาลงกรเป็นเวลา สามสิบสี่ วัน
โดยเมื่อวานนี้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
โดยมีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงวัฒนธรรมอัญเชิญน้ำหลวงอาบศพ
มายังสาลาเจ็ดวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน
หลังพิธีการเสร็จสิ้นโย่งอาร์มแชร์ก็ได้เล่าถึงอาการป่วยของคุณพ่อ
ว่าคุณพ่อป่วยจากโรคไขกระดูกเสื่อม
ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
และช่วงเดือนมิถุนายนคุณพ่อก็ตรวจพบว่าเกล็ดเลือดขาวต่ำ
และเกิดภาวะติดเชื้อที่ปอด
ซึ่งทางครอบครัวได้ทำใจและพยายามดูแล
ให้กำลังใจคุณพ่ออย่างเต็มที่ที่สุด
แต่สิ่งที่เจ้าตัวเสียใจจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
ก็คือเสียใจที่ตั้งแต่เรียนทำอาหารมา
ยังไม่เคยได้ทำอาหารให้คุณพ่อทานเลยสักครั้ง
และหากขอได้อยากให้พ่อมาเกิดเป็นลูก
จะได้เป็นฝ่ายดูแลพ่อบ้างค่ะ
คือรู้ช่วงเดือนธันวาคือเป็นวันเกิดคุณพ่อพอดีแล้วก็
คือเราก็เป่าเค้กจัดงานวันเกิดให้อะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าทุกคนต้องแบบว่ากั้นน้ำตา
กำลังคิดว่าเราจะมี งานวันเกิดอีกปีนึงได้ไหมอะไรอย่างนี้

เรียนเชฟมาแต่ผม
ยังไม่มีโอกาสทำอาหารให้คุณพ่อทานเลยแม้แต่มือเดียว
ที่ดีที่สุดก็คือพวกเราทั้งครอบครัวได้ยืนเฝ้าคุณพ่อจนวินาทีสุดท้าย
ก็ไปบอกคุณพ่อไว้ว่าถ้ามีโอกาสก็ได้เจอกันอีก
ถ้ามีโอกาสก็ถ้าคราวหน้ามาเป็นลูกผมบ้างก็ได้
สำหรับกำหนดการสวดพระอภิธรรมนะคะจะมีไปจนถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคม
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณโย่งอาร์มแชร์มาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ